เอาละครับ และตอนนี้นะครับคือเรากำลังอยู่กับบันเทิงไทยรัฐนะครับ เวลา เก้าโมงสามสิบห้า นาทีนะครับ
ช่วงสดจริงถึงตัวนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเรื่องราวของน้องปันปันนะครับ
ซึ่งหลายคนคงทราบอยู่แล้วแหละว่าน้องปันปันนี่เธอมีโอ้โหที่มาในเรื่องราวของวงการบันเทิงค่อนข้างจะรุนแรง
อยู่ในเรื่องของความตรงเกินไปหรือเปล่า ซึ่งเขาจะบอกว่าเอะอะอะไรก็เสียงสูงเสียงสูง ความหมายมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ ค่ะอืม ค่ะ
ยิ่งตอนนี้นะฮะล่าสุดบอกว่าน้องปันปันหยิ่งเหลือเกินทำไมทำไมเป็นคนไม่ยิ้ม
น้องปันปัน ให้เหตุผลมาว่า ก็เมื่อยปากอะ ไม่อยากยิ้มอะเมื่อยปากอะทำไมล่ะ คะ เท่านั้นนะฮะ เลยเป็นกระแสอีก ม เออ
แต่หารู้ไหมครับว่าเรื่องจริง ๆ นะพอดีพี่เปิ้ลเนี่ยสนิทกับคุณแม่เขา เขาถามว่าน้องปันปันเป็นคนอย่างนี้จริงๆจริง ๆ แล้วน้องปันปันมีอยู่อย่างหนึ่งฮะ ค่ะ
ที่น้องปันปันเนี่ยทำมาตั้งแต่เด็กเลย นั่นคือการเข้าวัด เข้าวัดนะฮะน้องปัน ปันเข้า วัด แล้วไม่ได้เข้าธรรมดานะฮะ อืมหือ ปันปันเข้า วัด
ปัจจุบันนะฮะเป็นจิตอาสาด้วย หลังเลิกเรียนเนี่ยฮะเขาเขาจะต้องเข้าไปแล้วก็ไปสอนภาษาอังกฤษให้กับพระ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องดีมากสำหรับวงการพุทธ ศาสนาของเรานะครับ เพราะว่าปัจจุบันพุทธศาสนาต้องการที่จะเผยแผ่ออกไปในภาษาภาษาอังกฤษด้วย นะฮะพระทั้งหลายแหล่ก็อยากจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วย ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เรานะครับจึงต้องสดจริงถึงตัวไปในที่ที่เขาอยู่นะฮะในที่ที่เขากำลังสอนอยู่ณณวัดเลยนะครับ ตอนนี้เราไปคุยกับสายตรงของเราครับ น้องนัทครับ น้องนัทอยู่ที่วัด อยู่หรือเปล่าฮะน้องนัทฮะ พี่เปิ้ลได้ยินไหมครับผม ได้ยินเออ พี่เปิ้ลตอนตอนตอนนี้อยู่วัดธรรมมงคลที่ ได้ยินฮะกระซิบ กระซาบ บอกเข้าไป หน่อยว่าตอนนี้อยู่วัดอะไรน้องนัท
ขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งครับผมพี่ ตอน ตอนตอนเนี้ ยตอนเนี้ยอยู่ในห้องเรียนนะพี่น้องปัน ปันกำลังสอนหนังสือเนนอยู่ครับนั่นนะฮะและ นี่นะฮะคือวัดประจำนะฮะที่น้องปันปัน ห้องเรียนเลยใช่ไหม
ค่ะ เขากำลังสอนอยู่ใช่ ไหม เอ่อแล้ว อันนี้เดี๋ยวก่อนนะฮะทีมงานเราเราถือว่าเราละลาบละล้วง เข้าไป เนี่ยขออนุญาตหรือยังฮะ เออมันเลยใช้เสียง ดังไม่ได้พี่ ครับ ไม่ ไม่ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่ทำจดหมายมาเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับผมได้รับการต้อนรับอย่างดี มากๆเลยครับ ขอขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสเรียบร้อยนะ โอเคนะ อ่าถ้าอย่างนั้นขออนุญาตได้ไหมให้ ให้เขาให้พระเนี่ยหยุดทำ ขอ
กันบ้าน ต่อไปก่อน ให้เขาทำกันบ้าน

อะไรอยู่ ขออนุญาตนะฮะ สักครู่นะ ได้
ปันปัน ชิ วชิวปันปัน ครับ Excuse me. เอ่อ
I interview you? หน่อยฮะ อ่า เอา โอเค สวัสดีครับปัน ปัน
อยากคุยด้วยครับผมเชิญทางนี้นิดนึงขออนุญาตเนนด้วยนะครับโอ้โ ห
เป็นอีกภาพหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมฮะ พี่น้องชาว
อยากคุยด้วยครับพี่เปิ้ลนาคร สะดวกไหมฮะ นี่คือ อีกภาพหนึ่งของ

เด็กสาวที่เราบอกว่าเธอแรงเหลือเกิน

ที่ให้เกียรติบันเทิงไทยรัฐของเราเข้ามาสดจริงถึงตัวกันที่นี่ค่ะ

ทำจิตอาสาอย่างนี้มานานแล้วเหรอ อ๋อ
คือทำทำมาสักพักนึงแล้วอะค่ะ
เหมือนกับคุณแม่หนูเหมือนกับอุปถัมภ์วัดนี้ค่ะ
แล้วทำอะไรนี่สอนสอนอะไรพระครับ

คือเราเราเราเราแสดงว่าเราก็ต้องมีพื้นฐานของการรู้เรื่องธรรมะด้วยสิ
ก็รู้ก็พอรู้นิดนึงค่ะเหมือนหนูก็ต้องหนูก็ต้องไปอ่านเพิ่มด้วยแหละ
ว่าจะสอนอะไร แต่ว่าจริงๆไม่ได้เหมือนสอนคำศัพท์ที่เหมือนกับพระอาจจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ อ๋อ
เหรอ แล้วเวลาสอนพระเนี่ยใช้เสียงสูงหรือเสียงต่ำใช่

สียงธรรมดานะเยี่ยมมากเลย
แล้วแล้วทำมานานขนาดนี้แล้วเราแบ่งเวลายังไง คื
อันนี้เหมือนหนูมีเรียนบ่ายโมงค่ะ นี่ก็เก้าโมงมาตอนเช้า
ช่วงเช้าเราจะมาสอนภาษาอังกฤษพระก่อน แล้วตอนบ่ายโมงค่อยไปเรียน
แล้วก็ไปเรียน ไปมหาลัยบ่ายโมงค่ะ อ๋อ
โอ้เยี่ยมมากเลย แล้วได้ ทราบมานะฮะว่าปันปันเนี่ย ค่ะ
ยังรับอุปถัมภ์พระอุปถัมภ์เณรถึงสองรูปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนให้ทุนการศึกษาเนนจนเรียนจบค่ะ
ไม่เมื่อยไม่เมื่อยยิ้มได้
ปกติเห็นบอกว่าไม่ยิ้มยิง เมื่อยปาก
คือหนู ก็พูด ไปเป็นแบบ เป็นมุกนิดนึงแหละ แต่คนเขาก็เขียนจริงจังไปนิดนึงอะเธอนี่ก็ช่างคิดนะ
แหมตอบนักข่าวแต่ละดอกนี่นักข่าวชอบชอบ
แล้วตัวจริงเป็นคนยังไงฮะปันปันตัวจริงเป็นคนยังไง

หนูเป็นคนแบบง่ายๆ ชิวๆตรงไปตรงมานิดนึง
จะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เขาล้ำสมัยมากเลยนะ
เวลาเลี้ยงลูกของเขาเนี่ยเขาจะเลี้ยงแบบอย่างเงี้ย
ไม่ได้เลี้ยงแบบฝรั่งนะ แต่เลี้ยงแบบให้ตรง ค่ะ
เลี้ยงให้เป็น คนตรงๆเอาละ อันนี้อีก คำถามหนึ่ง เหมือนเหมือนเหมือน พ่อแม่เป็น เพื่อนหนูอะ
หนูแบบพูดอะไรก็ได้แบบหนูไม่ใช่ผู้หญิงแบบ
ไม่ได้แบบคุณแม่ค่ะคุณพ่อค่ะวันนี้ลูกปั่น

อันนี้เหน็บใครหรือเปล่าคะ พี่เปิ้ล บอกทำไมกินข้าวปลาหิวปะ อ๋อ
หนูพูดอย่างนี้ก็เหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยสนิท

ไปเหน็บใครเขาอีกก็เดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีกนะอาจารย์

นี่ปันปันเดี๋ยวนะการที่พี่เปิ้ลน่ะเข้า มาแล้วก็นำเสนอเรื่องนี้เนี่ย ค่ะ
ซึ่ง พี่เปิ้ลเชื่อว่ายังไม่มีใครเคยเห็นหรือรับรู้นะ ค่ะ
ว่าปันปันมาทำแบบนี้เนี่ย คนต้องพูดแล้วว่าโถร่วมกันสร้างภาพไปดิ เออ

เอาก็แล้วแต่จะคิดเลยก็หนูก็มาของหนูอยู่แล้วเนาะ เออเห็น
เห็นไหมมาของหนูอยู่แล้วเรื่องแบบนี้นะฮะ
ถ้าเกิดคิดจะสร้างภาพแบบนี้ช่วยกันสร้างภาพเถอะครับ
พี่เปิ้ลว่า นะ คนบันเทิง ไทยนะมาช่วยกันสร้างภาพ อ๋ อ
เพื่อให้พุทธ ศาสนา สร้างให้ ภาพของพุทธศาสนาเนี่ยเป็นที่นิยม โอ้ยสร้างอย่างอื่นก็ไปทำอย่างอื่นบ้างสิ อืม
อย่างนี้ทำไป ดีกว่านะฮะ โอ้พวกเราเลื่อมใสมากเลยนะครับ อืม ค่ะ
ขอบคุณมากเลยปันๆนะฮะสำหรับการที่ให้เราไม่มี
เดี๋ยว บอกหน่อยว่าการสอนภาษาอังกฤษให้กับพระเนี่ย ยากหรือง่ายอะไรยังไง ค่ะ ค่ะ อืม
มันยากตรงที่ว่าเราอาจจะพูดอะไรหรือว่าทำอะไรได้ไม่เต็มที่ค่ะ
ต้องสำรวม เราเป็นผู้หญิงด้วย เป็นผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเดี๋ยวพูดอะไร ไปเดี๋ยวมันจะฟังดูไม่ดีไม่โอเคหรือเปล่า ค่ะ
ก็ต้องค่อยๆอะค่ะแต่เดี๋ยวก็คงปรับ ตัวได้ไม่จำเป็นต้อง
ภาษาบาลีใช่ไหม ไม่ต้อง ต้องรู้ ไหมภาษาบาลีไม่ไม่ต้องแต่ก็ต้อง ค่อยๆ ปรับตัวสุภาพอะไรอย่าง
ไม่ต้องรู้ค่ะ โอ้โอเค ไม่ต้องภาษาอังกฤษกับไทย
เอาภาษาอังกฤษกับไทยเนอะ วันนี้แค่นี้ก่อน
มีความรู้สึกว่าตัวเธอเบาไปเลยอะเธอทำอะไรแบบนี้ อื

ไม่แรงอย่างที่พี่ๆเขาคาดหวังกันไว้เลย
แต่ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ารักมากสมควรแล้วนะฮะ ที่ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่คุณแม่เขาปลูกฝังไว้ให้กับลูกเขาตลอดเวลา
ซึ่งหลายคนไม่ไม่ไม่รู้ แม่ชอบให้มาทำบุญทำบ่อยค่ะ ใช่
นี่ล่าสุดพี่เปิ้ลก็ร่วมทำบุญกับคุณแม่ไปด้วยนะเนี่ยสร้าง
สร้างซื้อซื้อนกยุงไปหนึ่งตัวเนี่ยรู้ยัง

โอเค เอาละฮะ ขอบคุณ มาก พี่เปิ้ล ดูไม่ ติดเลย
กลับไปทำปฏิบัติภารกิจที่ ดีๆอย่างนี้ต่อ ไปนะฮะ ค่ะ ค่ะ
ปันครับขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสบันเทิงไทยรัฐของเรานะครับ
สดจริงถึงตัวถึงที่นี่เลยนะครับ ขอบคุณครับ ค่ะ
ขอบคุณ ค่ะบ๊ายบายโอเค ครับขอบคุณค่ะ

พี่เปิ้ลสงสัยต้องแฮสแท็กใหม่แล้วล่ะ ไม่แฮสแท็กเสียงสูงแล้วแฮชแท็กทำดี

แต่ว่าไปเนี่ยเมื่อปี ห้าหก เนี่ยปันปันเขาได้รับรางวัลนะผู้ช่วยเหลือสังคมนะ
แต่ว่าครั้งนั้นตอนรับรางวัลก็มีกระแสดราม่าเหมือนกัน

และนี่นะฮะอย่างที่บอกนะครับ ซึ่งเอ่อบางอย่างอะมันก็มีหลายมุมนะอยู่ ค่ะ
อยู่ที่เราจะเลือกเสพดีกว่านะฮะว่าเราจะเสพมุมไหน
มุมไหนอร่อยมุมไหนไม่อร่อย

จริง คนอาจจะไปมองมุมแรงของเขาอร่อย เปรียบเทียบ

แต่อย่าลืมมองมุมที่อีกมุมหนึ่งที่คิดว่าไม่อร่อย ค่ะ
แต่ มันเป็นมุม ที่ดี ก็ได้ใช่ไหม ด้านดีๆเขาก็มีเยอะค่ะ
มุมนี้แหละวัยรุ่นทำตามก็ได้นะมุมนี้นะครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของสดจริงถึงตัวนะครับ

สำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะ ใช่ค่ะ
ใช่เลยค่ะยิ้มนานเมื่อยปากอะ
เมื่อยปากหุบแล้วนะ
เมื่อยปากสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ